พี่คะเมื่อกี้เห็นประสิทธิภาพของแผ่นแล้วที่มันสามารถเช็ดหน้าได้แบบไม่ถึงห้าแผ่นก็สามารถแบบสะอาดเลย ใช่ค่ะจ

อย่างที่คริสบอกบนเวทีอะค่ะว่า หลายคนมองข้ามเรื่องสำลีไป
เพราะว่าทุกคนจะคิดแต่เรื่องแบบว่าเอ๊ะเราใช้อะไรทำไมหน้าเราถึงแพ้ผลิตภัณฑ์มันเป็นแบบไหน
ล้างออกสะอาดไหมอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งพวกนั้นแน่นอนสำคัญ
แต่ว่าจุดเริ่มต้นของมันก็คือ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ทำให้หน้าคุณยังแพ้อยู่

ได้มีโอกาสแบบลองใช้ยังพี่

มันเป็นแผ่นใหญ่แล้วมันเหมือน
ด้านหนึ่งอะมันก็เช็ดได้ครึ่งหน้าแล้วอะ
อีกด้านหนึ่งก็เช็ดอีกครึ่งหน้าก็คือสะอาดแล้วอะค่ะ
แต่ว่าใช่สะอาดด้วยประหยัดด้วย
แต่คราวนี้คือเหมือนถ้าเราจะเอาแบบสะอาดจริง
อยากนอนแล้วไม่ต้องแบบเครียดว่าสิวขึ้นไหมพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้

มันแตกต่างจากที่เราใช้มาเคยใช้มาเยอะไหม ได้
มันแตกต่างค่ะเพราะว่าจริงก่อนหน้านี้คริสก็ไม่ได้สนใจจริงๆ
ไม่เคยนึกถึงแต่ว่าเราก็ใช้สำลีเยอะค่ะ
พอมาวันนี้มันมีสิ่งที่มันดีกว่าอะไรอย่างนี้

แปรแปรผันไปใช้อันใหม่อะ แล้วหลายคนกลัวแบบว่าเกิดใช้มันอาจจะหน้าแดงหรือเป็นผื่นหรือคันหรือเปล่าอะไร

อย่างแต่ก่อนคือมันแต่งหน้าเยอะค่ะแต่งหน้าทุกวันอะไรอย่างนี้
ใช้สำลีแผ่นแผ่นเล็กแผ่นปกติมันก็ใช้เยอะไง
มันก็ขูดหน้าไปขูดหน้ามาอะไรอย่างนี้
พอมันใช้น้อยแผ่นลงแล้วมันสามารถแบบว่าเอาเครื่องสำอางเราออกไปได้หมด

สำหรับใครที่ อยากดูแลผิวพรรณของตัวเอง
อยากดูแลความอ่อนวัยของตัวเอง
นะคะ ก็นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่คุณเลือกใช้แล้ว
สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดเริ่มต้นก็คือสำลีนั่นเองค่ะ

ใส่ชุดว่ายน้ำมีคนแซวบอกเซ็กซี่

ทีมคริสเหรอ อ๋อภูเก็ต

คือไม่ใช่คือแบบหุ่นเรามันไม่มีอะไรแบบโป๊ไง
ก็คือใส่แล้วก็แบบไม่ได้ดูแบบว่าโอ้โหหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย
มันแบนไปหมด นั่นแหละแต่ด้วยความที่เราแบบคนของเล็กใช่ไหมแต่ว่าทุกหลายคนมองว่ากลับเซ็กซี่กว่าคนที่มีไปอีกอะไร
ขอบคุณมากค่ะ เอาไงดีอะ

คือจริงจอแบนเนี่ยผู้หญิงก็มีตัวช่วยหลายอย่างนะ
ถ่ายในห้องนอนหรือว่าแบบในกรุงเทพอะไรอย่างนี้

ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดเวลาแต่งตัวแบบนี้ต้องรีบใส่ก่อน
ตัวเราภูมิใจไหมแบบว่าโดนยกเป็นไอดอลให้ใครหลายๆคนด้วย ไอดอลอะไรไอดอลเซ็ก
อยาก จะแบนแต่ว่าเซ็กซี่ เออถึงจะแบนแต่เซ็กซี่อะไรเงี้ย จ

คือใส่เสื้อใส่เสื้อคอเต่าแขนยาวกางเกงขายาวดำก็เซ็กซี่ได้อยู่ที่บุคลิกของคนค่ะ
แต่ก็ถ้าเกิดว่ายกไว้เป็นไอดอลของสาวจอแบนเซ็กซี่ก็ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากจะพยายามทำดีต่อไปก็แล้วกันเนอะ
แต่จริงคริสก็คือคริสก็เป็นคนชอบซื้อของชอบซื้อแบบนู่นนี่นั่นเหมือนผู้หญิงทุกคนละค่ะ
มีคนทักเกี่ยวกับเรื่องหน้าอกเราอย่างเงี้ยบ่อยไหมครับแบบว่ามันเคยมีแบบเสียทรงเสีย self ไหมพี่หรือว่าเราภูมิใจ
คือจริงๆคริสคริส
ไม่ไม่เคยแบบไปคิดถึงในส่วนนี้ค่ะ
เพราะว่าคริสรู้อยู่แล้วว่าอย่างผู้หญิงอะถ้าเกิดว่าชุดที่มันสามารถ ใส่เสริม
เพื่อที่จะแบบว่าอย่างเกาะอกอย่างนี้มันก็ต้องมีนิดนึง
ถามว่ามีคนถามว่าจะไปทำไหมอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่อยากไปทำเพราะเราก็ยังอยากใส่เสื้อแบบที่เราใส่ได้
โดยที่มันไม่รู้สึกว่ามันโป๊เกินไปอะไรอย่างเงี้ย

พอแล้วค่ะ หรือว่าเรากลัวอยู่แล้วเรื่องคนจะจงจะเจ็บ

แสดงว่าเราสามารถแบบ

คริสก็เป็นไซส์นี้ตั้งแต่เด็กจนโต
เราก็แต่งตัวซื้อเสื้อผ้าสำหรับไซส์นี้มาตลอด
เราก็พอใจแล้วค่ะ

แล้วตัวเราคิดไหมว่าเราเซ็กซี่ขึ้น ไม่นะคะคือ

เพราะว่าถ้าโตกว่านี้อีกหน่อยก็ไม่รู้ว่าจะกล้าใส่หรือเปล่า
หมายถึงหนังสืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีติดต่อมานะคะแต่ว่า
คริสว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่หรอก

หนังสือหนังสือไม่ค่อยมีหรอกไง ไม่

จริงคริสมีหลายอย่างที่แบบ
มันไม่ตรงกับความชอบของ
คนหมู่มากนะเช่นตาหมวยจมูกกลมแบบหน้าอกแบดอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราอะค่ะถ้าเกิดสาวคนไหนรู้สึกไม่มั่นใจในส่วนไหน
เราทำส่วนนั้นให้เป็นจุดเด่นของเราแล้วก็เรามั่นใจกับมัน
คือจริงมันเก๋ได้ด้วยตัวของตัวเองมันไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
ไม่งั้นก็ ไม่งั้นก็มีดาราแค่คนเดียวพอในประเทศนี้นึกออกปะ

อยากไปเที่ยวมากค่ะแต่ทุกคนงานแน่นมากเลย
เวลาไปถ้าเกิดไม่ได้สักห้าเราก็เราก็อยากรอไง
คือถ้าได้แค่ครึ่งเดียวอะไรอย่างนี้เราก็รอดีกว่าค่ะ
แต่ทุกคนมันยากมากอะ แต่คอลเลคชันเซ็ตพี่มาช่าหลายคนคิดว่าเออจะมีพี่คริสไปร่วมแจมถ่ายรูปกับลูกพี่มาช่าด้วยอย่างเงี้ย ก็
ก็เป็นทีมคริสไงคริสก็เลยไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนั้น
แต่ก็ดีแล้วค่ะเขาก็เป็นทีมมาช่าก็คือทีมมาช่า

เสียดายไหมว่าก็เรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในลูกทีมเรามีแม่ถึงสองคนนะอย่างเงี้ย
จริงคนที่มีแม่สองคนคือจูลี่กับเกรสแค่นั้น
แต่นอกนั้นก็คือพอดีคริสไม่ได้มีโอกาสได้เจอเขาอะค่ะ